สลับไปที่ระยองกันหน่อยครับมีเรื่องราวเหลือเชื่อ
ไม่ใช่เป็นเรื่องปฏิหารนะฮะแต่ไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่บวชพระ
ห่มเหลืองหัวโล้น เป็นโจรซะเองครับ เออ เอ้า
เป็นโจรซะเองอ้าวรอดไม่รอดจับได้หรือเปล่าไปดูครับ
เห็นแบบนี้คือจนมุมฮะ ค่ะก็คือถอดเถอะค่ะผ้าเหลืองน่ะ
ก็หนีไม่พ้นแล้วครับตำรวจยืนอยู่ข้างหลัง
ส่วนคนที่ชี้นิ้วนั่นก็เป็นผู้เสียหายบ้านสองหลังนะฮะ
ตำรวจสพเมืองระยองรับแจ้งบอกว่ามีผู้ชายหัวโล้น
เข้าไปขโมยของในบ้านสองหลังเลยเขาขี่มอเตอร์ไซค์
บอกรุ่นบอกยี่ห้อทะเบียนชัดเจนเลยครับแล้วก็หนีอยู่ในพื้นที่
ตัวเมืองระยองนั่นแหละมอเตอร์ไซคันนี้ครับ
ที่ใช้ก่อเหตุตามตัวจนเจอแล้วก็จับกลุ่มได้
ดูหน้าเขาอีกสักครั้งในต่อนายจตุพรอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปี
คนนี้ครับตอนนั้นที่กำลังจะไปจับนี่กำลังบิดรถหนีเลยนะฮะ
ค่ะ ตอนแรกไม่มั่นใจใช่หรือเปล่าแค่ผู้ชายที่หัวโล้นคืออาจจะ
สกินเฮดไหมหรือว่าศึกมาแล้วหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นพระนะ
สุดท้ายพอไล่กวดจนทันครับ ขอตรวจสอบหน่อย ปรากฏว่าพอเปิดใต้เบาะมอเตอร์ไซค์
คุณมิ้นคุณผู้ชมใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ก็คือกองจีวรสบงนะฮะ
ที่เขาใช้ในการเปลี่ยนไปที่ภาพตอนที่มีผู้เสียหายชี้ก็ได้
เนี่ยหลักฐานอันนี้ฮะซ่อนไว้ในใต้เบาะครับแล้วมีไขควงด้วย

ผมลักขโมยของของชาวบ้านจริงโอ้โห
คุณผู้ชมเหลือเชื่อไหมล่ะครับ
ทุกวันนี้ผมยังบวชเป็นพระลูกวัดอยู่นะ
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง
บวชมาหนึ่งปีแล้วแต่จุดเปลี่ยนของชีวิต
จากคนห่มเหลืองแล้วหักเหมาเป็นโจรคือ
พนันออนไลน์อย่างหนักติดงอมแงมฮะ
เสพติดมากจนไม่มีเงิน
อยากจะได้เงินมาเล่นพนันทำยังไงดี
ปัจจัยที่ญาติโยมถวายไม่เพียงพอตัดสินใจครับ
สะบัดสบงจีวรเปลี่ยนชุดจากห่มเหลือง
เป็นชุดเหมือนทั่วไปแล้วตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปลักทรัพย์

เปลี่ยนจากบ้านหลังนี้ไปขึ้นบ้านอีกหลังหนึ่ง

เปิดเบาะห่มเหลืองอีกครั้งแล้วเดินกลับเข้าวัด
ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น

เอาแล้วสาเหตุที่ ตะเวนลักทรัพย์นี่ยังไงฮะ
ติดการพนันออนไลน์ครับ
ติดการพนันออนไลน์ ติดมานานหรือยังฮะ
ติดนานแล้ว
แล้วที่ไปใช้ชีวิตในการบวชนี่ประพฤติตนแบบไหนยังไงครับ
ขึ้นได้มาดีเป็นพรรษาหนึ่งก็มาติดการพนันเนี่ยครับ
คือต้องการหาเงินหรือไง
ใช้นู่นใช้หนี้ ได้ครับ ให้ความเข้าใจ

แล้วรู้สึกยังไงฮะ
ต้องรับผิดนะเราทำแล้ว
พลเมืองดีที่แจ้งตำรวจนะครับเขาบอกว่ากำลังจะกลับเข้าบ้าน เห็นใครทำท่าย่องย่องแล้วก็ท่าทีมีพิรุษงัดประตูหน้าบ้าน พอคนร้ายหันมาตาสบตาครับ ตกใจฮะก็เลยขี่รถหนีแล้วก็แจ้งตำรวจทันที สุดท้ายตำรวจตามจับได้ ตรวจสอบแล้วเป็นพระจริง ๆ จับสึกครับ แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมาอืม ย บวชที่วัด